มาดูใบเตยภรรยาพี่แมนบ้างดีกว่า
ต้องถามอย่างนี้ก่อนคุณผู้ชมเคยมีไหมที่เขาพูดกัน
ความเชื่อที่ว่าไอ้พ่อเนี่ยถ้าเจ้าชู้มากเนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะมีลูกนะได้ลูกสาวชัวร์

พี่แมนนี่ไงคุณผู้ชมค่ะกลายเป็นว่าตอนนี้อุ้ยหลงลูกหนักมากติดน้องเวทมนต์หนักมากนะคะอย่าง
ล่าสุดนี่ดีเจแมนสามีของใบเตยอาสยามสุดแซ่บนี่นะคะ
เขายอมรับเลยผ่านบันเทิงไทยรัฐเลยว่า
ตอนนี้เข้าอกเข้าใจหัวใจผู้หญิงสุดเลย
ตั้งแต่มีน้องเวทมนต์นะตั้งแต่มีลูกสาวมา
แล้วก็บอกด้วยว่าเหมือนลูกสาวคนนี้เกิดมาเพื่ออะไรรู้ไหม

สอนให้พ่อได้รู้จักเข้าใจหัวอกผู้หญิงมากขึ้น

บอกว่าคุณสามีนี่นะทั้งห่วงแล้วก็ห่วงลูกสาวมาก
หวงขนาดที่ว่าคือคุณใบเตยเขาก็ชอบจับลูกแต่งตัวไง

ใส่บีกินดงบิกินี่บ้างใส่สายเดี่ยวเอวลอยบ้างนะคะ
งานนี้คุณพ่อบอกเลยว่าไม่ได้เซ็นเซอร์ผ่านทุกชุดนะ

เดี๋ยวคุณพ่อมีตาขวางบ้างอะไรบ้าง
งานนี้ใบเตยเขาก็ตอบแบบขำว่า

ก็ห่วงห่วงมากกว่า

เพราะว่าเขาก็เป็นผู้หญิงอะเนาะเราก็แบบว่าห่วง

แต่พอเอาเข้าจริงแล้วความรักเวลาเป็นลูก

อยากให้เขาเป็นเด็กที่มีความคิดเป็นของตัวเอง
เป็นแบบฝรั่งเหมือนน้องสาวผมที่อยู่เมืองนอกเลย
ผมชอบความคิดแบบนั้นเพราะว่าเขามีความเป็นตัวของตัวเอง
มีหนุ่มแถวบ้านมาตามหาลูกอะไรยังไง
เขาก็แซวเล่นไม่บางทีแบบมีเด็กผู้ชายเขามาเรียกมาอะไรอย่างนี้

ผู้ชายมากดกิ่งเรียกอย่างนี้
ยังไงดีวะ ครับ อาจจะต้องเตรียมความพร้อมใช่ไหมคุณ

ก็นอกจากสิ่งที่ผ่านมาก็

คิดข้ามไปแล้วว่าถ้าลูกอายุสักสิบเจ็ดสิบแปดแล้วมีหนุ่มมากดกิ่งเรียกหน้าบ้านเนี่ย
รุ่นเราไม่ต้องกดกิ่งแล้วมั้งนัดกันไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปหา

ใช่คืออะไรรู้ไหมคุณพ่อทำมาก่อนไง

ส่วนเรื่องลูกคนที่สองยังไงดีพี่แมนบอกว่าอยากมีมากค่ะ
ตั้งใจอยากจะมีลูกชายอีกสักหนึ่งคน ให้เป็นเพื่อนเล่นกับน้องเวทมนต์นะ คะ โอ้เอ็นดูน้อง เวทมนต์ค่ะ ค่ะ
แต่ทางด้านภรรยาคนสวยเนี่ยยังไงสะกิดแล้วสะกิดอีก

เพราะว่าอะไรปีนี้ตั้งใจจะทำงานให้เต็มที่ก่อน
เตยบอกว่ายังไม่ลงตัวเรื่องนี้

เมื่อวานก็มีนะแต่ว่าป้องกัน
พี่แมนเขาอ้อนไหมคะเรื่องลูก

อยากมีลูกชายอีกคนไง

ยังไงก็ยังไม่ใจอ่อนปีนี้เนาะ
ยังค่ะแต่ถ้าเกิดนั่นขึ้นมาก็เราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ถ้าคลินิกคลินิกเราปังต้องมีลูกชายให้คนหนึ่ง

ปีหน้าถ้าได้ยอดสักร้อยล้าน

คือเขาต่อรองกันมีบท กับไมค์ไทยรัฐทีวี

ถ้าคลินิกเขาปังนะรับรองลูกชายมาแน่

อยากจะให้คุณใบเตยแล้วก็คุณแมนมีลูกชายสมใจ
แต่ดิฉันชอบมากจริงเราก็ไม่ได้ถามแบบเยอะแยะอะไรขนาดนั้น

แล้วใบเตยมีเขินด้วยความเขินอินเนอร์แบบบ้าตัวเอง
มันดูเป็นแบบว่าเอาเรื่องจริงมาล้อเล่นกันอะไรอย่างนี้